เรื่องนี้นะครับทางวันเฮงเนี่ยออกมาโพสต์เฟซบุ๊กนะครับ
เมื่อวันก่อนนี่เองครับบอกว่าจะแขวนนวมซะแล้วช็อกวงการมวยเลยเหมือนกันนะครับ
ซึ่งวันนี้ทางวันเฮงเองก็ไปพบกับแพทย์นะครับให้แพทย์เขาตรวจร่างกาย
ซึ่งแพทย์ก็บอกว่าวันเฮงนั้นสามารถขึ้นชกได้ครับ
ก่อนหน้านี้นะครับวันเฮงประกาศแขวนนวมผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัวชื่อชยพลมูลศรีเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน
แต่ว่าต่อมาก็กลับโพสต์ว่าขอทบทวนอนาคตอีกครั้ง
โดยให้แพทย์วินิจฉัยว่าร่างกายยังคงชกมวยไหวถ้าแขวนนมจริงโอ้โหน่าเสียดายนะครับ
ล่าสุดเมื่อช่วงเช้าเก้าโมงเช้านี่แหละฮะวันเฮงเดินทางมาตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลเปาโลสะพานควาย
ซึ่งนายแพทย์ตุ๋ยรุ่งเจริญเปิดเผยว่าวันเฮงต้องการตรวจตากับจมูก
หลังจากให้แพทย์ผู้เชี่ยวชาญเช็คแล้วนะครับพบว่าช่องบุจมูกด้านซ้ายเนี่ยมีอาการบวม
กระดูกกั้นเนี่ยเอียงมาทางซ้ายส่วนสายตาทางขวาเนี่ยที่มัวเนี่ยเป็นเพราะว่าสั้นและเอียง
ซึ่งรักษาด้วยการให้ยาได้โดยรวมแล้วนะครับไม่เป็นอุปสรรคต่อการชก
และสามารถฝึกซ้อมได้ตามปกติครับ
ซึ่งทางด้านวันเฮงก็รู้สึกสบายใจนะครับหลังจากที่ทราบผลตรวจและจะกินยาตามที่แพทย์บอก
เพื่อรอดูอาการอีกครั้งว่าพร้อมขนาดไหนสำหรับการขึ้นชกป้องกันแชมป์ครับ
ล่าสุดของวันเฮงคือการป้องกันแชมป์ในครั้งที่สิบสองเมื่อวันที่ยี่สิบห้าตุลาคมปีที่แล้ว
แล้วก็ชนะคะแนนซิเบเว่คองโกของแอฟริกาใต้ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะฮะ
อีกเรื่องที่อยากให้ติดตามครับบอดี้แลมครับวงร็อกขวัญใจชาวไทย
ฟังแล้วงงแต่ฟังไปเรื่อยคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่ามันมีที่มาที่ไปยังไง
คือเป็นเรื่องราวของการถ่ายทอดเรื่องราวชีวิตของสมรักคำสิงนักชกฮีโร่เหรียญทองโอลิมปิกคนแรกของไทย
ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ที่เมืองแอตแลนตาสหรัฐอเมริกา ซึ่งตอนนั้นสมรักเนี่ยโด่งดังมากนะครับ
แล้วก็สุดท้ายโด่งดังสุดแล้วก็ล่วงหล่นลงมาเพราะว่าอะไร
ถูกสารสั่งให้เป็นบุคคลล้มละลายเมื่อสองปีก่อนโอ้โหดูทีเซอร์คุณจะรู้เลยว่าค่าตัวของสมรัก
ครั้งแรกที่เคยรับมันเท่าไหร่แล้วตอนที่รวยสุดนั้นได้เงินมากแค่ไหนนะครับ
เพลงนี้สื่อถึงการเปรียบเทียบชีวิตของคนว่าเมื่อถึงจุดสูงสุดก็มีวันที่ร่วงหล่นลงมาได้
เพลงผักบุ้งลอยฟ้าอะไปลองฟังกันดูนะครับจะปล่อยมิวสิกวิดีโออย่างเป็นทางการในวันพรุ่งนี้เวลาหกโมงเย็นครับ